มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ไปส่งที่เพชรชบูรณ์ยางระเบิดนะครับ
ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
โชคดีที่คนขับสามารถหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้อย่างหุดหวิด
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้รถบรรทุกน้ำมันที่พลิกตะแคงอยู่บนทางหลวงสายสองหนึ่งสระบุรีลมสักในพื้นที่ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพร้อมกับฉีดน้ำสกัดเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับไฟนานกว่าสองชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จซึ่งพบว่า

ตำรวจสอบสวนนายหนองคายบุราณอายุ สามสิบแปด ปี

มาจากคลังน้ำมันที่อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหน้าระเบิด
ทำให้เสียหลักปีนเกาะกลางถนนแล้วพลิกตะแคง

โชคดีที่หนีตายออกมาได้อย่างหวุดหวิด เป็นไรป่ะเรา ไม่เจ็บนะ ไม่เป็นไรนะ ออกมาจากไหน ป๊อกแป๊ก จะไปส่งที่ไหน ออกมาจากป๊อกแป๊กครับ ป๊อกแป๊ก ไปลมสักครับ ไม่เป็นไรแน่นะ เอาแล้วเราวิ่งมาช่องไหน แล้วเราไป ก็ช่วง อยู่เลนขวาครับ ครับ ใช่ครับ ช่องไหน เลนขวา มาติดก่อนนะ แล้วเห็นแล้วยังไงมันมัน ก็ยางหน้ามัน
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถบรรทุกพ้นกีดขวางการจราจร
และนำตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก

กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนายประยูนไล่รัฐอายุ สี่สิบสี่ ปี
หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักตกข้างทาง

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลที่ศีรษะ

ชาวบ้านระบุว่าเห็นนายประยูนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงสี่แยกวัดห้วยศรีทน
ซึ่งพื้นผิวถนนทั้งสองเลนต่างระดับการ
ทำให้รถจักรยานยนต์สะบัดแล้วเสียหลักตกข้างทาง
ทำให้รถจักรยานยนต์สะบัดแล้วเสียหลักตกข้างทาง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุใต้สะพานต่างระดับตรงสี่แยกไฟแดงท่าเรือ
ศรีราชาฮาเบอร์ตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาวอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ล้อหน้าและล้อหลังฝั่งคนขับแตกทั้งสองข้างคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บที่มือข้างซ้าย
ใกล้กันพบรถเก๋งมิซูบิชิสีขาวอยู่ในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
คนขับเป็นหญิงอายุ สามสิบแปด ปี ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและขาขวา
และมีรถจักรยานยนต์สีแดงล้มอยู่ในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งคัน กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
นางสาวสุภานันคำมะคูณอายุ ยี่สิบสาม ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์เปิดเผยว่า
ขณะจอดรถติดไฟแดงตรงจุดกลับรถใต้สะพาน จู่ๆมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตัดหน้ารถกระบะอย่างกระทันหัน
ทำให้รถกระบะต้องหักหลบแล้วเสียหลักพุ่งมาชนรถเก๋งก่อนที่จะตรงมาที่รถจักรยานยนต์ของตนเอง
โชคดีที่ทิ้งรถวิ่งหนีได้ทันทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ข้ามฝั่งตรงนู้นอะรอรอข้ามฝั่ง ใช่ค่ะ มาทางนู้นนะคะ ใช่ค่ะ ก็เร็วค่ะ จอดรถกลางทาง รถกระบะมาทางขวา กระบะมาตรงครับ ก็ก็อย่างที่เห็นนะคะพี่เขาก็ชนกัน มีการผ่าไฟแดงไหมหรือว่ามาตามปกติหรือว่าไฟเขียว

ตำรวจสภศรีราชาสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์และจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดอุบัติเหตุตรงหัวเวียงถนนเสนาผักไห่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ทำลูกพ่วงหลุดพุ่งชนร้านค้าขายของฝากบ้านเรือนประชาชนและรถจักรยานยนต์อยู่ข้างทางแล้วพลิกตะแคง
นายเยื้อนพิญญกิจอายุ หกสิบแปด ปีเจ้าของบ้านระบุว่า ก่อนเกิดเหตุเดินออกมาจากบ้านข้ามไปอีกฝั่งถนนได้เพียง ห้า นาที
ก่อนที่ลูกสาวจะโทรศัพท์มาบอกให้ระวังตัวเพราะฝันว่าขับรถชนคนตายสองคนแต่ยังไม่ทันวางสาย
จู่ๆก็พบรถพ่วง สิบแปด ล้อคันเกิดเหตุขับสายไปมา แล้วลูกพ่วงได้แซงตัวแม่ขึ้นไป พุ่งชนกับร้านค้าและบ้านพังเสียหาย

ก็ยืนคุยโทรศัพท์เห็นมันนึกว่ามันแซงมาเห็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา

ขับมอไซค์ชนเขาตายสองคน
แล้วก็ไปบอกให้ลูกสะพ้ายระวังไงล่ะ ยังไม่ทันขาดคำเลย
ด้านนายประสิทธิ์คำชูอายุสามสิบปีคนขับรถบรรทุก
ระบุว่าขับรถบรรทุกทรายจากอำเภอผักไห่เพื่อไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุตัวพ่วงหลุดพุ่งเข้าไปชนบ้านข้างทาง
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากสลักล็อกตัวพ่วงหลุด
แต่ยังต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง